เอามาดูที่เรื่องลี้ลับหน่อยก็แล้วกัน
เพราะว่าคุณผู้ชมคุณลสลินคุณสุประโชคเชื่อไหมครับ
ว่าเวลาที่มีคนแบบว่าคือเขาเสียชีวิต
แล้วปรากฏว่าเวลาจะไปเชิญดวงวิญญาณแล้ว
แล้วถูกแฝงร่างแล้วบอกว่าฉันไม่ได้ตายแบบนี้นะ

คดีมันถูกคลี่คลายด้วยเรื่องแบบนี้เยอะแยะนะ

แต่เหตุการณ์นี้ที่อุบลรัชธานีเชิญชม
อยากขอโทษบ่ได้บ้างแม่ อีพ่อก็ได้ลูกขอโทษ
เป็นอะไรถึงเราส้นอยู่บ่
น้ำกันนี่ละค่ะ หมูดา หมูดาบ่รู้ ไหน บ้านไหนบ้านไหน เรียกงานน้ำกันบ่ผู้ชาย กันผู้ชายสองคน พี่นา มาพี่มาพี่
พ่อปู่ช่วยด่านั่นนะ หลวงปู่เอ้ยด่าไม่อยากไปหรอกคอยสื่อสารที่ปล่อย อย่ามาใกล้ ผู้ชมครับ
คุณดาคุณดาเป็นใครคุณดาคือคนที่เสียชีวิต
คือวิญญาณคุณดามาแฝงร่างเธอ
ครอบครัวเชื่อว่าคุณดาเนี่ยต้องการจะมาสื่อสารอะไรบางอย่างกับครอบครัว
คือมาบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้ประสบอุบัติเหตุรถล้มนะ
แต่มีคนขับรถมาเบียดชนเธอจนเธอเสียชีวิต
และที่สำคัญในการแฝงร่างนั้นมีการบอกด้วยว่า
ไอ้ที่มาเบียดจนตายเนี่ยเป็นคนรู้จักกัน
เออนะฮะจ้องจะทำร้ายเธอมาหลายวันแล้ว
ทีมข่าวโทรสอบถามไปที่คุณดุ๊กดิ๊ก
คุณดุ๊กดิ๊กเป็นน้องชายของนะฮะคุณดานะครับผู้เสียชีวิต
เล่าบอกว่าพี่สาวของเขาเนี่ยนะฮะชื่อวิชุดาอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
เลิกงานก็ขี่แกรปนะครับขี่แกรปจนกระทั่งกลางดึกนะครับ
ได้รับโทรศัพท์จากเจ้าที่บอกว่าพี่สาวคุณเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุ
เสียชีวิตบนถนนสายสองสองหกอุบลศรีสะเกดอำเภอวารินชำราบ
จังหวัดอุบลรัชธานีภาพในจุดเกิดเหตุนี้นะครับ
ทีมข่าวต้องขอขอบคุณคุณวิเชียขอไปครับคุณเกรียงไกรวงสุธา
คุณเกรียงไกรวงสุธาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพนะครับ
ที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุในวันนั้นนะฮะ
ตอนแรกครอบครัวก็นึกว่ารถล้มเองไม่มีคู่กรณี
จนกระทั่งถึงวันที่ครอบครัวไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณพี่สาวครับ
ที่จุดเกิดเหตุปรากฏว่านะฮะ
อาเนี่ยร้องกรีดร้องโวยวายแบบนี้เลยนะครับ
ในที่เกิดเหตุบอกว่าหนูไม่ได้อยากตาย
มันทำหนูตายช่วยหนูด้วยครับ

เอาเท่ากับมาแฝงร่างสองครั้งแล้วนะ
นอกจากนี้ครับครอบครัวยังได้เบาะแสจากคนที่ขับรถผ่านเส้นทางนี้
อ้างบอกว่าวันเกิดเหตุขับรถสวนทางมาพอดีนะ
เห็นว่ามีรถเก๋งคันสีดำจอดอยู่ข้างศพคุณดา
จึงทำให้ครอบครัวติดใจเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตขึ้นมาแล้ว
แล้วก็เชื่อว่ารถคันดังกล่าวอาจจะเกี่ยวข้องกับการตายของคุณดาหรือเปล่า
ขณะเดียวกันคุณดุ๊กดิ๊กนะฮะ
คุณดุ๊กดิ๊กเนี่ยที่เป็นน้องชายคุณดาเนี่ยนะครับผู้เสียชีวิตเนี่ย
โพสต์เฟซบุ๊กตามหาเบาะแส
บอกถ้าใครสัญจรผ่านถนนสายสองสองหกอุบลศรีสะเกษบ้านท่าเจริญตำบลท่าลาด
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลรัชธานี
ตรงนี้ตรงนี้นี่มีป้ายขายที่ดินปักอยู่นะฮะ
ช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งคืนวันเสาร์ที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วมีภาพจากกล้องหน้ารถรบกวนส่งมาเป็นหลักฐานให้ตำรวจสภห้วยขยุง
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่งมาได้เลย
หรือว่าแจ้งมาทางเพจเฟซบุ๊ควารินชำราบบ้านเห่า

ถ้ามีผู้กระทำความผิดจริงก็อยากให้ออกมารับผิดชอบครับ